ไปดูการเปิดตัวของมงคลทศกรัยนะครับไม่ได้ย้ายทีมนะครับ
ไปร่วมกับอนาวินจูจีนแล้วก็พินโยอิพินิษสองอดีตผู้เล่นทีมชาติไทย
ร่วมเปิดตัวรองเท้ามิซูโน่รุ่นใหม่ภายใต้ชื่อเรบิลล่านะครับ
มงคลก็ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของทางมิซูโน่อยู่แล้วนะครับ
ภายในงานก็เปิดโอกาสให้กับแข้งทีมชาติไทยทั้งอดีตและปัจจุบันได้ทดสอบประสิทธิภาพ
แล้วก็พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับจากการสัมผัสรองเท้าฟุตบอลแบรนด์คุณภาพจากญี่ปุ่นในครั้งนี้
จากนี้ครับก็ยังร่วมเตะฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์กับสื่อมวลชนอีกด้วยครับ